คุณผู้ชมคะจำป้าเปี๊ยกได้ไหมคะที่เคยเป็นข่าวดังตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
เคาะกระทะเคาะหม้อเคาะอะไรเสียงดังมากจนชาวบ้านเขาเอือมระอา
เปี๊ยกคัมแบ็คกลับมาอีกแล้วเคาะอีกแล้วเสียงดังเหมือนเดิม
ชาวบ้านบอกไม่ไหวแล้วช่วยหน่อยเถอะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรในพื้นที่
ไปดูหน่อยเถอะเดือดร้อนรำคาญกันมากค่ะ
ตามภาพนี้นะคะเหมือนใช้หม้อกระทะตะหลิวแล้วเคาะไปที่อ่างล้างจาน
แล้วเสียงมันดังเพื่อนบ้านบอกมันเสียงดังมาก
เนี่ยเคาะกระทะเคาะตะหลิวเคาะหม้อเอาไปเคาะกับอ่างล้างจานเคาะไปเรื่อยเลยอะ

เพจอีซ่อขยี้ข่าวสองเอามาโพสต์เอาไว้นะคะ
ก็มีข้อความบอกว่าป้ามหาภัยสายเคาะ

ตอนนี้กลับมาอีกแล้วแล้วก็หนักกว่าเดิม

ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปหาป้าเปี๊ยกค่ะ
นางระเบียบชมเงินป้าเปี๊ยกอายุเจ็ดสิบสามแล้วนะ
เนี่ยบ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลบางตะไน

ก็ป้าทำกับข้าวทุกวัน

ไง ก็ไหนจะหมอกระทะตะหลิวมันต้องล้างให้สะอาด เอาก็ใช่ก็ล้าง
น้ำมันเกาะอยู่เลยต้องเคาะ
เป็นการสลัดคราบน้ำ

ป้าบอกว่าวันละรอบมันจะผิดตรงไหน

ไม่ได้ช่วงเวลาคนเขาหลับเขานอนสักหน่อย

แล้วป้าอยู่ที่ข้างบนด้วยมั้งเนี่ยใช่ไหม
ป้าบอกว่าถ้าจะให้เลิกเคาะ

ก็ชินก็เคาะแบบนี้มาห้าสิบปีแล้วอะ

ไม่ได้เคาะ เคาะก็ไม่ได้เคาะมากมายละเคาะสองที ไม่ถูกกับฉันอะ เท่าที่พูดไหวเนาะเอาเท่าที่พูดไหว ไม่ไม่ถูกกับฉันอะไม่ถูกกัน ไม่ลงรอยกัน
เป็นญาติกันไหม อ่า ไม่ได้เป็น จริงๆ ไม่ได้เป็นเอดวงใจกันนะ แต่ก็แต่ถ้าเกิดว่าปรับความ
เข้าใจกันก็ไม่ไม่ไม่ไม่มีอะไรต่อกันก็ทำ ไม่ได้ปรับ
ไม่ปรับฉันก็อยู่ฉันอย่างนี้
ฉันก็ทำฉันอย่างนี้

แห้งมันแห้งค่ะก็ต้องเคาะให้มัน
สะเด็ดน้ำ ท่านผู้ชม ส่งข้อ

คุยกันหน่อย ไลน์ที่หน้าจอเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้
ล้างกระทะล้างหม้อล้างถ้วยล้างจานเสร็จ ทำยังไงให้มันแห้งดีเคาะอย่างนี้ดีไหม
บอกก็ทำมาห้าสิบปี เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงวันละครั้ง ไล่น้ำ โอ้โห
แต่ชาวบ้านที่เดือดร้อนเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนจริงค่ะป้าค่ะ
นางสาวสุนันทาอายุสี่สิบเก้าค่ะเธอบอกว่าโอ้โหสองปีกว่า
ไม่ใช่ป้าเคาะตอนเก้าโมงนะ ตีสี่ป้าก็เคาะแล้วอะ
ป้าบอกเคาะเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงมันไม่ใช่ ตีสี่นี่ก็โป้งปั้งโป้งปั้งดังลั่นไปทั้งซอย
คือคนเขาเอือมทั้งซอยนะแต่ไม่มีใครอยากไปยุ่งเพราะเวลาไปเตือนป้าก็ด่า
จุดเริ่มต้นของการเคาะค่ะตัวคุณสุนันทาบอกว่าโอ้โหให้นับย้อนไป
น่าจะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกละมั้งเธอเริ่มย้ายมาอยู่ที่นี่
บ้านก็สร้างตามเขตแนวที่ดินของตัวเองแต่กลายเป็นว่า
เป็นการสร้างปิดตายทางเข้าออกของบ้านป้าเปี๊ยก ครับ อันนี้มันเป็นประเด็นนึงนะ
บ้านป้าเปี๊ยกเป็นที่ดินตาบอดนะคะคุณผู้ชมเธอก็เลยมองว่าเอ๊ะมันเป็นปัญหาตรงนั้นหรือเปล่า
แต่เธอก็สร้างในที่ดินของเธอนะ ที่ดินของป้าเปี๊ยกบ้านป้าเปี๊ยกมันเป็นที่ดินตาบอดจริงจริง ครับ
เขม่นกันเลยตั้งแต่ตอนนั้นน่ะก็ด่ากันเสียดสีไปมา
พอมาช่วงสองปีหลังป้าเปี๊ยกไม่ด่าแล้วครับนึกว่าจะดีขึ้นเออป้าไม่ด่าแล้วอ่า
ไม่พูดอะไรแบบเสียดสีกันแล้ว ป้าเคาะหม้อแทน เคาะ หม้อเคาะกระทะแทนเสียง ดังแบบนี้ค่ะ เคาะ แทนอืม
บอกว่าทุกครั้งที่ไปห้ามหรือไปบอกนะโอ้โหไม่ได้เลยอะ
เปี๊ยกก็จะไม่พอใจเธอก็ทนอดทนอดทนก็คิดว่าไม่เป็นไร
เปี๊ยกก็เป็นผู้ใหญ่ในชุมชนปล่อยผ่านไปยิ่งปล่อยผ่านป้าเปี๊ยกยิ่งได้ใจ
เสียงมันดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นเธอก็ต้องถ่ายคลิปแล้วก็ไปโพสต์ในโลกโซเชียล สองปีได้
แล้วค่ะตั้งแต่มีเรื่องข้อพิพาทเรื่องไอ้ที่ดินเรื่องอะไรกันอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องทางเทิงอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ให้เดิน ตอนเช้านะตีสี่
มันดังกลางหวานทุกวันโอ้โหดังมากนะไม่แล้วมันได้ฟังทุกวันทุกวันอ่ะ
ตอนนี้ใจพี่เต้นไปตามเสียงแล้วเหมือนแบบเรานอนอยู่อย่างเงี้ย
เพราะว่าพี่จะนอนตื่นสายเพราะว่าพี่นอนดึกไง
แต่ว่าพี่ตื่นเร็วแล้วพี่ก็จะมานอนเล่นต่ออย่างนี้
พูดก็มีปัญหาเพื่อนบ้านระหว่างกันอีก
เราก็พยายามให้เกียรติผู้ใหญ่นะเราก็ไม่อยากก้าวร้าวนะ

ทีนี้ค่ะนายกอบตบางตะไนนายธนิตสุขทองมาเคลียร์ให้
นายกอบตก็บอกว่างั้นถอยกันคนละก้าวไหมล่ะ
จะได้ใช้ชีวิตต่อกันได้ไม่มีเรื่องบาดหมางกันอีก
หนึ่งขอความร่วมมือป้าเปี๊ยกเลิกเคาะได้ไหม
อันนี้ถอยแรกนะอันนี้ถอยแรกอย่าเคาะเลย
ไหนจะหม้อไหนจะกระทะเสียงมันดังในชุมชนมากเลยอืม
ถ้าป้าเปี๊ยกไม่หยุดอะเดี๋ยวจะนิมนต์พระที่เป็นเจ้าคณะอำเภอปากเกร็ดมาช่วยเจรจา
เพราะป้าเปี๊ยกบอกว่าต้องทำกับข้าวไปถวายพระตักบาทตอนเช้าไงคะ

ก็อยากจะให้งั้นให้พระท่านมาช่วยคุยไหมถ้าป้าเปียงไม่ยอมอันนี้
ทำกับข้าวไปถวายพระแต่แบบชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันหมดอย่างนี้
ก็อยากให้เรื่องมันจบให้หันหน้าคุยกันไม่อยากให้เรื่องใหญ่แบบถึงขั้นไปฟ้องร้องอะไรกันขนาดนั้น คือในในในในภูมิสังคมแถวๆเนี้ย มันเป็นระบบเครือญาติกันทั้งนั้นแหละครับ
ผมก็พูดต่อหน้าพี่สื่อเนี่ยแหละฮะว่า

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะไม่ถูกใจใครทุกฝ่ายนะครับ

ผมยังเน้นย้ำก็คือการให้อภัย
การให้อภัยมันจะทำให้การอยู่ร่วมกัน

เดี๋ยวผมก็จะมีมาตรการค่อยคุย
ค่อยๆใช้หลายๆทุกวิถีทาง
ที่เราจะทำได้ ครับผม

แล้วก็เราจะมาหาแนวทางร่วมกันนะพี่นะ
ก็ใส่ความสิ่งต่าง

เราไปใส่บาทไป นายกอบตบอกแบบนี้เลยค่ะ ถ้าพรุ่งนี้ป้าปี ครับ
ยังเคาะอีกนะคะยังเคาะหม้อเคาะกระทะอะไรอยู่นะคะ